นี่ก็เลยหยิบข่าวนี้มาเล่าต่อกันเลยละกันค่ะคุณสืบสกุล
กรณีนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบปีเหมือนกัน

คือทั้งคู่มีปัญหากันเวลาอยู่บ้านด้วยกันเนี่ยนะ
ก็หาเรื่องทำร้ายทุบตี
ทีนี้พอคุณป้าออกไปทำงานนอกบ้าน
ฝ่ายลุงก็หาว่าเนี่ยไปคบชู้สู่ชาย
ทั้งที่ตัวฝ่ายลุงเองเนี่ยไปมีกิ๊ก
ทีนี้ค่ะป้าก็บอกว่าไม่ไหวทนแล้วเหมือนกัน
เอาปืนลูกซองยาวเนี่ยยิงจนสามีเนี่ยเสียชีวิตเลยนะคะ
เขาลงรถแล้วเขาลงรถแล้วตอนนี้เขายืนจับแขนรถตอนนี้เขาลงจากแขนรถเขาหันมาใส่อย่างนี้มึงว่ะ เออ เขาชี้หน้า
ก็ชัดเลย เล็งเลยยิงเลยใช่ไหมอ่าเอาปืนลง ให้ยายถือดิ ฉันก็ปืนใส่เลย เจ็บจันขับฝันไม่ได้นอนเมื่อคืน ตีแขนฉันนี่นะฉันขัดจะยกอะไรไม่ได้ แสดงให้ได้ไหมแสดงให้ดูได้ไหมครับ
คุณป้าก็ยังเก็บความแค้นที่คุณลุงทำไว้นะฮะ
แล้วก็ให้การแบบนี้แล้วก็ถือปืน
แสดงให้ตำรวจดูเลยว่าป้ายิงทันทีเลย

ตอนกลางคืนป้าจงผ่อนปลนอายุหกสิบสามปี
ใช้อาวุธปืนลูกซองเนี่ยยิงไปที่คุณลุงคุณลุงคือสามีนั่นแหละ
นายเช้าผ่อนปลนอายุหกสิบแปดปี
จนสามีเนี่ยเสียชีวิตอยู่ใกล้กับโอ่งภายในพื้นที่ที่อำเภอโคกสำโรง
จังหวัดลบบุรีก็คือที่บ้านนี่แหละนะคะ
ป้าจงเนี่ยบอกว่าคุณลุงเนี่ยนะสามีเนี่ยนะอยู่กินกันมาหลายสิบปีแล้ว
แต่ว่าสามีชอบมาหาเรื่องมาทะเลาะมาทุบตีป้า
แล้วก็หาว่าป้าเนี่ยแอบไปมีสัมพันธ์กับชายอื่น
มาหาว่าป้าเนี่ยคบชู้สู่ชายทั้งที่ตัวลุงเองเนี่ยแหละ
ไปแอบมีกิ๊กพอป้าจับได้ทีนะก็ชวนตีค่ะ
หาเรื่องทะเลาะกันมันกลายเป็นความแค้นสะสม
มีเรื่องมีปากเสียงกันมาตลอดเลย
แล้วป้าเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ลุงอะพูดเหมือนอาฆาตแค้นนะคะพูดว่ามึงอยากกินอะไรอะ
ให้รีบหากินซะนะก่อนที่จะไม่ได้กิน
พูดเอาไว้แบบนี้แล้วหลังจากนั้นลุงก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไป
มืดค่ำค่ะลุงกลับมาบ้านอีกทีนึง
พอลงจากรถปั๊บเนี่ยทะเลาะกันเลย
แล้วก็ชี้หน้าด่าทอว่าด้วยคำหยาบคายป้าบอกว่าป้าไม่ไหวแล้ว
นี่ป้าก็เลยเอาปืนลูกซองยาวยิงใส่ลุงไปเปรี้ยงหนึ่ง
กระสุนเจาะเข้ากกหูลำคอจนลุงล้มลงขาดใจตายเลยนะ
ใช่ค่ะคือป้าก็เตรียมการไว้อยู่แล้วนะ
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดเมื่อคืนใช่ไหมแต่คืนก่อนคุณลุงทะเลาะตบตีคุณป้า
ทำร้ายร่างกายคุณป้าเอาไม้ฟาดคุณป้า
คุณป้าก็เลยแค้นมาหนึ่งคืนแค้นทั้งคืนจนกระทั่งถึงเมื่อวานนี้
พอตกกลางคืนพอคุณลุงกลับบ้านนะป้ายิงทันทีเลยนะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นรอยกระสุนนะคะที่ยิงเข้าคุณลุงเนี่ยนะเข้าที่กกหูลำคอเนี่ย
แล้วป้าก็ให้การรับสารภาพค่ะขอรับโทษจากสิ่งที่ป้าทำ
ตำรวจก็คุมตัวป้าเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนที่สพพเนียด
ทีนี้เมื่อเช้าค่ะทางฝั่งญาติแล้วก็ครอบครัวของคุณลุงเนี่ย
ก็รับศพลุงมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองสำโรง
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยจะมีการรดน้ำศพ
แล้วทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับน้องสาวของคุณลุงที่เสียชีวิต
น้องสาวก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย
พี่ของเธอเนี่ยนะเป็นคนดีแล้วก็ขยันทำมาหากิน
เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นความหึงหวงที่มันเกิดขึ้น
คือฝั่งพี่สะพ้ายเนี่ยมักจะไปทำงานกับเพื่อน
แล้วพี่ชายก็เลยมองว่าแอบไปมีอะไรกับคนอื่นหรือเปล่า
ส่วนเรื่องของการฆ่าแกงเนี่ยนะคะ
ก็คงจะเกิดจากความเครียดความแค้นสะสม
รวมถึงสะพ้ายทางฝั่งพี่สะพ้ายเนี่ยถูกทางพี่ชายเนี่ยทุบตี

ก็ยังไม่ได้มีการสอบสวนป้าจงเพิ่มเติมนะคะ
คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นตอนเล่าข่าวตอนต้นเนี่ย
ตำรวจเขาก็ได้ทำแผนเอาไปแล้วด้วย

แล้วอีกอย่างหนึ่งคือป้าจงก็ไม่ได้หนีไปไหนมอบตัวเองนะคะ

เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ ครับ